มาบนถนนดีเริ่มเอียงซ้ายเริ่ม

ชนเสาไฟฟ้าไม่เท่านั้นสิดอม
ทะลุห้องเขาไปออกข้างหลังตกคลองน่ะ

คนนี้ลุกขึ้นมาม มอเตอร์ไซค์จอดอยู่ด้วย อเตอร์ไซค์
นี้เกิดขึ้นบ่ายสองครึ่งเมื่อวานนี้คุณผู้ชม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
โอ่งฝังใต้ดิน คือถ้าเอาไว้สูง เออแล้วมันเปลืองเนื้อที่ด้วย ตักน้ำไม่ได้เหรอ
เออเขาก็เลยแอบหน่อยนี่แหละครับโอ่งฝังดินแบบนี้มันเหินสิคุณผู้ชม
เหินตั้มเข้าไปให้โอ้ชนอะไรบ้างอะชนมอเตอร์ไซค์ก่อนสองคันจากนั้น นะ ค่ะ
ก็ไปชนเสาไฟฟ้าแล้วเสียหลักหมุนไปชนรถจักรยานยนต์คันที่สาม
แล้วก็พุ่งเข้าไปในห้องแถวยังไม่หยุดยังไม่หยุดนะครับ
คือแรงงาน ชาวกัมพูชาเนี่ยได้รับบาดเจ็บอีกสามคน
หนึ่งในนั้นเป็นเด็กขวบเดียวแล้วตัวคนขับรถกระบะก็ได้รับบาดเจ็บ
นี่นี่ลูกนี่นี่คนนี้คนนี้ นะฮะนี่แหละ ตัวจิ๋วเลยอะ
คนขับรถกระบะก็ได้รับบาดเจ็บเป็นคนที่สี่
นางสมรักขาวอิ่มอายุห้าสิบสามปีคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า
เธอเนี่ยยืนอยู่หน้าห้องเห็นแล้วเห็นรถกระบะนี่นี่
พี่เขาเล่าพี่สมรักเล่า มาเร็วเลยแล้วเสียหลักสะดุดโอ่ง ครับ
ค่ะ ยังไงนะเมื่อกี้เห็นเห็นเอามือเอามือปาดหน้ามันยังไงนะ
ยืนอยู่ แล้วทีนี้เขาเขาขึ้นจากตุ่มเล่นแล้วจะปัดใส่หน้าหนูหนูก็โด
ดหลบอะแล้วก็มาใส่เนี่ยพี่ ใส่นี่อันนี้หลุดเลย
เธอบอกเฉียดหน้าเธอไปนิดเดียวไอ้นี่นี่นี่เฉียดหน้าไปนิดเดียว
โอ้โหเบื้องต้นคนขับรถกระบะให้การว่าผมวูบหลับในพี่เขายอมรับแต่โดยดีเลย
ครับทำให้เกิดอุบัติเหตุนะฮะโอ้ยในคนน่ะตรงวงแดงเห็นไหม
ใช่ โอ้โหนิดเดียวอะแต่เจ็บนะได้รับบาดเจ็บไป
แล้วก็พาคนขับไปสอบปากคำก็ดำเนินคดีกันต่อไปแล้วครับ
แต่พี่เบิร์ตคือมันก็ไม่ได้มีใครอยากหลับในแล้วบางทีมันจะไม่รู้ตัว
มันเป็นจังหวะเสี้ยววินาทีนิดเดียวที่แบบฉันคิดว่าไหวไหวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว มันเป็น แล้วตาปิดอะ

คือมันแบบมันไม่มีอะไรบอกล่วงหน้านะ
แล้วอย่างน้ำแข็งบอกเลยนิดเดียวนะนิดเดียว
เฮ้ย นิดเดียว

ผมนี่นะฮะเลนสวนกัน
รถผมเฉขวาเข้าไป ไปเข้าเอาซุ้มล้อหลังรถหกล้อ เออ
ตอนนั้นผมขับรถกระบะใครก็คิดว่าขาต้องหัก
ขาต้องยุบมาถึงห้องโดยสารนะครับ
ผมรอดมาได้แล้วผมสัญญากับตัวเองว่าผมจะไม่หลับในเลย
แล้วผมก็เลยมาบอกคุณผู้ชมว่าอย่าหลับในนะ
อย่าหลับในเพราะว่าไม่รู้จะมีโอกาสได้มานั่งคุยกันอีกหรือเปล่า

คำว่าฝืนการหลับในไม่มีอยู่จริงในโลกนี้ครับ

แสดงว่าจะลูกอมดื่มน้ำคุยโทรศัพท์พี่ว่าไม่ช่วยใช่ไหม

ถ้าป้องกันได้ก็ช่วงนี้อากาศร้อน
บางทีเปิดแอร์ไงเปิดแอร์จ่อหน้า

ขับรถทางไกลตรงยาวสบาย
คุณผู้ชมครับไอ้ตรงตรงยาวนะครับ
หลับในกันมานักต่อนักแล้วระวังให้ดีครับเป็นห่วงครับ